ปัจจุบันภาครัฐเองก็ได้สนับสนุนเกษตรกรให้ทำเกษตรอินทรีย์มากขึ้น
ซึ่งถ้าพูดถึงเกษตรกรดีเด่นปีนี้เนี่ยก็มีหนึ่งในนั้น
ที่เขาทำเกษตรอินทรีย์แล้วก็ได้ผลผลิตดีและประสบความสำเร็จ
และที่สำคัญเกษตรอินทรีย์ที่นี่เนี่ยไม่ได้มีการใช้ปุ๋ยมูลสัตว์ด้วย
ก็จะทำให้ผลผลิตสะอาดยิ่งขึ้น
ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณอัญชลีสิริมั่วค่ะ
แปลงผักที่เห็นนี้แม้จะไม่ได้ปลูกเป็นแถวเรียงสวยเหมือนแปลงผักทั่วๆไป
แต่ถ้าใครได้รู้กรรมวิธีการปลูกจะเข้าใจได้ทันทีว่า
แปลงผักนี้น่ากินที่สุดในโลกเลยค่ะ
เพราะเป็นแปลงผักอินซีของไร่ทนเหนื่อย
ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองแขมอำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรีนี่เองค่ะ

จุดเริ่มต้นมาจากแนวคิดที่อยากทำเกษตรที่สะอาดปลอดภัย
จึงใช้เวลาลองผิดลองถูกอยู่นานเลยค่ะ
ขาดทุนไปนับล้านบาทในช่วงแรกแต่ก็ยังสู้
เพราะเชื่อว่าเกษตรอินทรีย์คือทางรอดของการเกษตรไทย
ในที่สุดมาลงตัวที่การทำเกษตรโดยใช้ปุ๋ยพืชสด
อย่างแปลงนี้สังเกตดีๆนะคะ จะมีเบบี้บล็อกโคลีขึ้นท่ามกลางทุ่งหญ้า
แต่เกษตรกรเขาตั้งใจที่จะทิ้งพืชที่ใกล้หมดอายุเก็บเกี่ยว
ให้ต้นวัชพืชขึ้นคลุมแบบนี้ค่ะ
การทำเกษตรอินทรีย์ของไร่ทนเหนื่อยแห่งนี้นะคะ
จะมีความแตกต่างจากไร่อื่นๆทั่วๆไปค่ะ
เพราะว่าจะไม่ใช้ปุ๋ยเคมีหรือว่าปุ๋ยคอกหรือว่าปุ๋ยมูลสัตว์เลยนะคะ
แต่ว่าจะใช้ปุ๋ยพืชสดเท่านั้นค่ะ
อย่างที่เห็นลกๆในไร่นี้นะคะ
เกษตรกรก็เตรียมที่จะทำปุ๋ยพืชสดในรอบการผลิตต่อไปนั่นเองค่ะ
การทำปุ๋ยพืชสดชาวสวนจะปล่อยให้วัชพืชขึ้นคลุมแปลงเต็มที่
จากนั้นจึงใช้รถสับย่าทิ้งไว้ สี่ถึงห้า วันเพื่อให้ย่าตายสนิท
แล้วจึงโรยจุลินทรีย์ลงไปพร้อมลดน้ำตามไปด้วย
เพื่อให้ย่อยสลายเร็วยิ่งขึ้น
จากนั้นจึงไถกลบแล้วปล่อยทิ้งไว้ประมาณหนึ่งเดือนนะคะ
จึงเริ่มการเพาะปลูกรอบใหม่ได้ค่ะ
นอกจากนี้ที่นี่ยังใช้วิธีธรรมชาติในการไล่แมลง
สังเกตนะคะว่าในแปลงจะมีต้นผักโขมขึ้นเป็นระยะ
ชาวสวนบอกว่าตั้งใจปลูกเพื่อให้แมลงมากินผักโขมแทนผักในแปลง
ทำให้ไม่ต้องใช้ยาฆ่าแมลงแม้แต่หยดเดียวค่ะ
ที่นี่จะใช้ปุ๋ยพืชสดบำรุงดินให้สมบูรณ์มากที่สุด

ที่สำคัญผู้บริโภคได้กินผักที่ปลอดภัยไม่มีสารปนเปื้อนแน่นอนค่ะ
ปัจจุบันผักที่นี่นะคะได้รับมาตรฐาน Organic Thailand ค่ะ
ขณะที่ราคาขายชาวสวนบอกว่าสามารถกำหนดราคาขายได้เอง
อย่างผักสลัดจะอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม
ผักกาดขาวอยู่ที่ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมเป็นต้นค่ะ
เมื่อก่อน ใครๆก็พูดบอกว่าเป็นเกษตรกรมันต้องจนมันท้าทาย
มาทุกวันนี้บอกว่าถ้าเรารู้จักคิดเป็นรู้จักคิดหาเหตุหาผล
แม้แต่คิดว่าเราอยากจะได้เงินเท่าไหร่ในพื้นที่ที่เราจะทำตรงนั้นเราก็สามารถทำได้
โดยการคิดถ้ามีพื้นที่หนึ่งไร่เราอยากจะได้ หนึ่งแสนหรืออยากจะห้าแสนเนี่ย
เราก็สามารถที่จะคิดวางแผน สามารถที่จะคิดทำได้
หัวใจสำคัญของการทำเกษตรอินทรีย์คือการใช้ธรรมชาติเข้ามาเป็นวงจรการผลิต
เพื่อให้ได้ผลผลิตที่สะอาดจริงกินได้สนิทใจ
ซึ่งชาวสวนบอกว่าคนที่เริ่มต้นต้องมันสังเกตธรรมชาติและเรียนรู้ที่จะทำจริงๆ
การทำเกษตรอินทรีย์จึงจะประสบความสำเร็จได้ค่ะ
ที่สำคัญแนวคิดเกษตรอินทรีย์ของที่นี่ทำให้สมหมายหนูแดงถูกคัดเลือกจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ให้เป็นเกษตรกรดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ด้วยค่ะ
อัญชลีสิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน